สิบหกปี แห่งความหลัง
ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวาน และขมขื่น
สิบหกปี แห่งความหลัง
อดิติแหล่งทั้งเมืองฝี
ทั้งรักเท่านี้ฉันเล่มทุกเวลา
วันนี้ฉันได้คิดว่าถ้าอยู่แล้วคุณจะรู้รักเหรอ

โปรดติดตามตอนต่อไป
ติดตามตอนต่อไป